มีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาสุดทนรวมตัวกันขับไล่
เขาบอกว่าเป็นเจ้าอาวาสแบบค่อนข้างจะมีอิทธิพลนักเลงหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นการสร้างความแตกแยกให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน
แล้วก็แถมทำตัวแบบใหญ่มีอิทธิพลนะฮะ
เป็นเจ้าอาวาสที่ค่อนข้างที่จะเป็นมาเฟียนิดหน่อยนะฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาชาวบ้านจากบ้านปางมะโอนะฮะ
ที่ตำบลแม่พุงอำเภอวังชิ้นที่แพร่กว่าหนึ่งร้อยคน
รวมตัวกันที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวังชิ้น
เพื่อยื่นหนังสือให้ในอำเภอพิจารณาย้ายเจ้าอาวาสคนนี้ออกจากพื้นที่
นายรักมังคราอดีตกำนันตะบนแม่พุงบอกว่าที่ชาวบ้านรวมตัวกันเนี่ย
ต้องการจะเรียกร้องให้ย้ายพระถาปนพงศ์
ฐานิสโรเจ้าอาวาสวัดปางมะโออย่างเร่งด่วน
เพราะว่าชาวบ้านทนมานานแล้วกับพระรูปนี้
ไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรให้กับวัดเลยนะครับ
ตั้งแต่มาก็สร้างความแตกแยกกับชุมชน
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นอ้างบุคคลสำคัญในบ้านเมืองเอาไปข่มขู่ชาวบ้าน
หากใครไม่ฟังจะแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แถมยังใช้เฟซบุ๊คของวัดโพสต์ด่าชาวบ้านใช้ถ้อยคำไม่สุภาพด้วย
เวลาบินทบาทก็ห้ามญาติโยมใส่ลงไปใส่ของที่ตนไม่ชอบ
คืออะไรไม่ชอบไม่ให้ใส่นะฮะให้ใส่เฉพาะสิ่งที่ตนชอบฉัน

กิจนิมนต์ก็จะรับเฉพาะพักพวกของตนอะไรที่ไม่ใช่พักพวกก็จะไม่ไป
ไม่รับงานไม่รับกิจนิมนต์นะครับ
นอกจากนี้ก็ยังเรียรายเงินทำบุญจากชาวบ้านเอาไปสร้างวัด
แต่ก็ไม่เคยชี้แจงว่าเงินเนี่ยได้เท่าไหร่เอาไปทำอะไรบ้างเหลือเท่าไหร่
สุดท้ายก็ต้องการจะให้ย้ายพระรูปนี้เจ้าอาวาสออกจากวัดไปเลย
ไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในหมู่บ้านอีก
ขณะที่ชาวบ้านก็ยังบอกว่าในอดีตที่เจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ย
เคยถูกเจ้าคณะอำเภอนาตานที่อุบลเนี่ยมีคำสั่งให้ออกจากพื้นที่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้วเมื่อ สอง ปีก่อน
เพราะมีปัญหาเรื่องของการไปยักยอกเงินของวัด
ชาวบ้านจะรวมตัวกันไปพบทางจังหวัดเลยไม่ว่าเป็นผู้ว่าหรืออะไรก็ตามที
หรือว่าเป็นเจ้าคณะจังหวัดแพร่ให้ดำเนินการอย่างถึงที่สุดด้วยนะครับ
ทางด้านของนายสกุลชัยจูมทองในอำเภอวังชิ้นก็ลงมารับหนังสือจากชาวบ้าน
ส่วนการยื่นเรื่องหนังสือในวันนี้ทางอำเภอจะมีการส่งหลักฐานทั้งหมด
ให้กับทางคณะสงฆ์ต่อไปนะครับ